ชาวบ้านบอกว่าเอือมจริงเซ็งสุดเลยนะคะ

เข้าไปในบ้านของชาวบ้านแล้วไปหยิบของเข้ามา
ใช่เลยครั้งแรกไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แต่เนี่ยมันหลายครั้งแล้วนี่ค่ะ
นี่ กล้องเนี่ ยสามารถไม่ค่ะมีเด็กเล่น ชาวบ้านบอกไม่รู้จะโทษใครดีเลยนะคะ ประตูเปิดเองเหรออ๋อมีคน ฮะ
โทษเด็กคือว่าพ่อแม่สั่งสอนแล้วไม่จำหรือโทษผู้ใหญ่ที่ไม่สั่งสอนและดูแลลูก
เด็กเล็กจังอะ นี่ค่ะเด็กเล็กอายุสักประมาณ เจ็ดแปด ขวบเอง
แรกพี่นึกว่าเด็กโตหน่อย ไม่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมาส่องกระจกเห็นไหม

หยิบไปเลยน่าจะเป็นของเล่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
หยิบไปเลยซึ่งอยู่หน้าบ้านเขา

พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยถ้าเกิดว่าดูข่าวเราอยู่ก็
สอนลูกไปด้วยในตัวดีเลยนะคะ

ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าของบ้านหลังนี้
ชื่อว่าคุณวิจิตราสารบุตรอายุสามสิบเอ็ดปี

บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้คุณนักข่าว
มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
แล้วเคยเตือนเด็กทั้งสองคนไปแล้ว
เคยเตือนไปแล้วแต่ก็ยังกลับมาทำอีก
เอ้าเราบอกว่าทำไมไม่ไปคุยกับพ่อแม่เขาล่ะ
ไม่ไปคุยไม่ไปเตือนพ่อแม่ไม่ไปบอกพ่อแม่ให้มาดูแลลูก

รู้ไหมคะคุณวิจิตราบอกว่าไง

มาจากไหนแล้วเป็นลูกหลานใคร

เด็กทั้งคู่เนี่ยวิ่งเล่นแบบนี้แทบจะทุกวัน

วิ่งเล่นแบบนี้แทบจะทุกวัน

บางบ้านเนี่ยนะคะล็อกประตูไว้แล้ว

เพราะฉะนั้นแล้วเธอบอกว่าเธอเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อน

คนอำเภอบ้านบึงแอดมินแหม่มนะคะ

พอเอาเรื่องราวมาโพสต์ไว้เอาคลิปมาโพสต์ไว้

ของเด็กสองคนเนี่ยบอกว่าเคยเจอเหมือนกันนะ

ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเจ้าของคลิป

แล้วเด็กสองคนเนี่ยก็เคยเข้าไปหยิบใน
ของในบ้านของเขาเหมือนกันนะคะ

ก็ถูกปีนรั้วเหมือนกัน

ชี้พิกัดได้ว่าเป็นลูกหลานของบ้านไหนถูกไหมฮะ

บ้านข้างที่อยู่ติดกับบ้านของเด็ก
ก็ถูกปีนรั้วเข้าออกหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
โดยที่ไม่มีผู้ปกครองมาดูแลหรือห้ามปรามเลย

แล้วก็เข้ามาหยิบของในบ้านออกไปอะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อยมาก

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกใครหลานใคร
ก็อยากให้ดูแลลูกหลานของตัวเองด้วยค่ะ เด็กตัวเล็กขนาดนี้ เจ็ดแปด ขวบเอาจริงนะบางทีวุฒิภาวะ
เขายังไม่มีผู้ปกครองนั่นแหละผู้ปกครองคุณต้องดูแลลูกหลานของท่านอย่าให้ไปก่อเหตุความ
เดือดร้อนรำคาญชาวบ้านแบบนี้นะคะซึ่งจริงแล้วถ้าเกิดเด็กขนาดนี้จริงเอาผิดผู้ปก
ครองได้นะคะ พรบดูแลเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะเอออ่าครับ ต้องคือถ้าเพิกเฉยละเลยเนี่ยนะฮะเป็นความผิดของท่าน นะครับใช่ค่ะ